เครียดต้องดูแลพี่สาวซึ่งป่วยติดเตียง
และต้องดูแลหลานชายซึ่งป่วยออทิสติก

เอาผ้าไปปิดหน้าพี่สาว

แล้วเอาหมอนไปกดหน้าหลาน
ดไม่ให้หลานหายใจได้แล้วเอามีดปาดคอ

พยายามจะฆ่าตัวตายตามหนีความผิดครับ

ก็ไปตรวจสอบบ้านหลังนี้ครับ

เขตประเวศกรุงเทพมหานครครับ

แล้วก็กู้ภัยกู้ชีพนะครับไปตรวจสอบ

จุดเกิดเหตุเป็นเหมือนทาวน์ฮาวส์มีสองชั้น
รั้วรอบขอบชิดโถงชั้นล่าง
โอ้โหพื้นเต็มไปด้วยเลือด

นอนอยู่บนเตียงแล้วมีผ้าคลุมหน้าปิดหน้าเอาไว้

มีบาดแผลพบว่าบริเวณคอ

แล้วบนเตียงก็เต็มไปด้วยเลือดชุ่มโชคไปหมดเลย

แล้วก็มีรอยเท้าเปื้อนเลือดเต็มพื้นเลยครับ

นายประจงตอนที่ไปเจอสภาพคือ

เพราะเขาใช้มีดกรีดข้อมือกรีดข้อเท้า

คนก่อเหตุคือนายประจงนั่นนะฮะ

เขียนด้วยลายมือระบายความในใจ
เอาถอดข้อความที่เขาเขียน เป็น
ตัวหนังสือใหญ่ชัดๆแบบนี้ฮะ ขอโทษพี่น้องทุกคนที่ผมทำไปครั้งนี้เพราะ
ผมไม่เห็นทางออก ผมจึงจบแบบนี้ ผมก็เบื่อที่มีชีวิตอยู่ต่อไป เนี่ยครับ
แล้วก็บอกด้วยนะครับ ถ้าเห็นจดหมายนี้แล้วให้โทรแจ้งตำรวจให้มาดู
อย่าเข้ามายุ่งในบ้านเดี๋ยวมันจะยุ่ง ระบุอีกครับฆ่าพี่สาวตัวเองตอน สิบเอ็ด โมง
และฆ่าหลานชายต่อจากนั้น นี่ครับเป็นข้อความที่เขาเขียนด้วยลายมือ
หลักฐานเจ้าหน้าที่เก็บเอาไว้ ข้อมูลเบื้องต้นทราบว่าบ้านหลังดังกล่าวอะครับ
อยู่อาศัยกันทั้งหมด สี่ ชีวิต สี่ คนที่อยู่ในบ้านหลังนั้น ก็คือคนก่อเหตุ
พี่ชายคนก่อเหตุซึ่งตอนเกิดเรื่องไม่ได้อยู่ในบ้าน
พี่ชายก็คือนายประชา ลูกศรวงกลมสีเหลืองตรงจุดนั้นครับ
คนต่อไปที่อยู่บ้านหลังนี้คือนางจันทนีเป็นพี่สาวของคนก่อเหตุที่ป่วยติดเตียง
และอีกหนึ่งคนที่อยู่บ้านหลังนี้คือนายกมลที่ป่วยออทิสติก
มีศักดิ์เป็นหลานของผู้ก่อเหตุสี่คนครับบ้านหลังนี้
ที่ผ่านมานายประจงคนก่อเหตุนะครับ
ร่วมกันกับพี่ชายคอยดูแลพี่สาวและดูแลหลานที่ป่วยไม่แข็งแรงกันทั้งคู่
อาศัยจังหวะตอนที่พี่ชายไม่อยู่เข้าไปก่อเหตุช่วง สิบเอ็ด โมงเมื่อวันที่ หก เมษา
นายประจงใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกพี่สาวตัวเองซึ่งนอนป่วยติดเตียง คือต่อสู้ไม่ไหว
จนขาดอากาศหายใจแล้วก็ตาย จากนั้นเอาหมอนไปปิดหน้าไปกดทับที่หน้าหลานชายซึ่งป่วยออทิสติก
แล้วใช้มีดแทงที่คอหลานครับจนตาย ก่อเหตุเสร็จแล้ว นายประจงเขียนจดหมายก็คือฉบับที่ให้ดูไปก่อนหน้านี้
และเขียนสั่งลาครับ ใช้มีดกรีดข้อมือกรีดข้อเท้าตัวเองหวังจะฆ่าตัวตายตามทั้งพี่สาวและหลาน
ทุ่ม นายประชาพี่ชายกลับมาครับกลับมาที่บ้านเจอศพของ นางจันทนีเจอศพของนายกมลเลยรีบแจ้งตำรวจสนบางนาและกู้ภัยให้มาตรวจสอบ
นี่คือวงจรปิดตอนที่พี่ชายกลับมาถึงบ้านครับ พอเห็นเหตุการณ์สุดช็อกก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่
วันนี้ครับคุณสุชาดาสิริคงนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ไปที่บ้านหลังที่เกิดเรื่อง

ยังไม่มีใครเข้าไปทำความสะอาดบ้าน

ของคนที่ก่อเหตุที่เขากลับมาบ้านแล้วเจอ

เพราะว่ามัวแต่จัดการเรื่องของศพ

นายกมล บวกกับต้องดูแลน้อง

ก็เลยวุ่นอยู่กับโรงพยาบาลซะส่วนใหญ่
กรรมการหมู่บ้านนางนันทพักครับบอกว่า
ได้เจอนายประจงคนก่อเหตุครั้งสุดท้าย

แล้วนายประจงเนี่ยเขาเดินถอดเสื้อ
เอาเงินมาจ่าย สองร้อยห้าสิบ บาท

ซึ่งเป็นพี่ชายของผู้ที่ก่อเหตุ

นายประจงน้องชายเคยพูดว่า

ให้หมดเลยจะได้ไม่ต้องมีใครเหนื่อยอีก

ครับบอกเฮ้ยอย่าทำแบบนั้นอย่าคิดแบบนั้น

นายประจงจะก่อเหตุจริงนะฮะ
เป็นไปได้ว่านายประจงคงเครียด

และหลานชายซึ่งป่วยออทิสติก

เลยตัดสินใจใช้วิธีการ

และพยายามจะฆ่าตัวตายตามครับ
นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมื่อวานเนี้ยเขาไปธุระข้างนอกคงจะออกไปตั้งแต่เช้าแล้วมั้งคะกลับมาสองทุ่มก็มาเจอไง มาเจอเหตุการณ์อย่างนี้
เขาคงเหนื่อยอะเนาะดูแลคนติดเตียงอะเนอะแล้วสองคนด้วยเนาะเขาก็คงจะเหนื่อยอะเนาะ

อันนี้คือกรรมการหมู่บ้านเล่านะ
บวกกับอากาศร้อนด้วยทำให้คนอาจจะรู้สึกว่า

ทีมข่าวได้คุยกับเพื่อนบ้านครับทราบว่านายประจงคนที่ก่อเหตุ
หลังๆเขาจะวาดภาพนก หรือไม่ก็วาดภาพหน้าคนที่มีตาแดงๆอะฮะ
นี่แบบนี้แบบนี้เลยฮะคุณผู้ชม เนี่ยวาดภาพแบบนี้ฮะ ค่ะ โอ้นี่เหรอ
แล้วเอาไปติดตามบ้านทั้งชั้นล่างและชั้นบนคือบ้านมีสองชั้น
ชั้นหนึ่งก็ติดชั้นสองก็ติดครับ ที่ทำแบบนี้ที่วาดแบบนี้
ไม่ใช่ว่าเขาสติไม่ดีนะเพราะว่าเคยคุยกันเขาก็ยังดูมีสติสตังค์สมสมประกอบนะฮะ
เขาบอกว่าที่วาดรูปแล้วเอาไปติดไว้แบบนั้นเนี่ยติดตามหน้าต่างบ้าง
ระเบียงบ้านบ้างใต้ฝ้าบ้างต้องการไล่นกไม่ให้นกมาทำรังนี่
วาดภาพเหมือนนกอินทรีบ้างเหมือนเหยี่ยวบ้างเอาไปติด วาดภาพนกเพื่อขู่นกนี่นะฮะ
ส่วนภาพคนที่มีตาแดงๆเนี่ยแบบที่เห็นเนี่ยนะครับ ตั้งใจทำให้นกเห็นแล้วนกมันกลัวไง
อุ้ยอะไรวะมีคนตาแดงแบบเนี้ย จะได้ไม่กล้ามาสร้างรังที่บ้านของเขา เออ
ที่ผ่านมานายประจงไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้าน
หนำซ้ำ เพื่อนบ้านบอกนะครับว่าเขาเป็นคนธรรมะธรรมโมนะชอบศึกษาธรรมะ
พอรู้ข่าวแบบนี้ก็เลยตกใจเพราะไม่กี่วันก่อนเนี่ยเพิ่งจะยืนคุยกันเอง
ยืนคุยกับนายประจงหน้าบ้าน วงจรปิดเมื่อวันที่ สอง เมษายนครับ
ที่เดินมาหน้าบ้านแล้วก็คุยกันน่ะ แล้วจะเห็นเลยว่านายประจงเนี่ยเขาเดินถอดเสื้อออกมาจากบ้าน
ตอนนั้นไม่ได้มีท่าทีจะก่อเหตุแต่อย่างใด อาจจะเป็นเพราะว่าเครียดสะสมด้วยหรือเปล่า
แต่สังเกตนะครับตอนที่เอาเงินมาจ่ายกับกรรมการหมู่บ้านค่าส่วนกลางไม่ได้ใส่เสื้อเหมือนกัน
แล้ววันที่สองเมษาเดินออกมาเสื้อก็ไม่ใส่เหมือนกันเป็นไปได้ว่าอากาศช่วงนี้มันร้อนด้วยหรือเปล่า
เหมือนที่กรรมการหมู่บ้านเขาตั้งข้อสังเกตฮะมันก็ เลยต้องแบบเนี่ยคือเสื้อไม่ใส่ระบายร้อนไว้ก่อน ค่ะ
และอาจจะมีผลทำให้เกิดความเครียดหรือคลั่งขึ้นมาหรือเปล่า เขาสงสัยแบบนี้ฮะ อยู่มาผม
เพื่อนบ้านบอกแบบนี้นะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจครับในการตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงความคืบหน้าล่าสุด
นายประจงผู้ก่อเหตุออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับและเดินทางไปพบตำรวจที่สน.บางนา
เขาสารภาพว่าเขาเป็นคนฆ่าพี่สาวและหลานชายจริง
สาเหตุ มาจากความเครียดสะสม ต้องดูแลคนป่วยมาหลายปีครับ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
นายประชาซึ่งมีศักดิ์เป็นพี่ชายของผู้ก่อเหตุ
ไปยื่นประกันตัวน้องชายออกไปแล้ว

คือคนที่ตายนั่นก็พี่สาวแล้วก็หลาน

คือจะไม่ช่วยก็ไม่ได้ความเป็นพี่เป็นน้องนะฮะ
ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่วัดมหาบุตรครับ

เป็นสถานที่จัดงานศพของผู้ตายทั้งสองร่าง
สาลาก็ยังปิดอยู่นะครับเมื่อตอนช่วงเย็น
ยังไม่ได้มีการจัดเตรียมสถานที่แต่อย่างใด
วัดให้ข้อมูลบอกว่าญาติจะนำมาประกอบพิธีทางศาสนา

เบื้องต้นก็จะสวดแค่คืนเดียวแล้วก็เผาเลยครับ
โดยฝากแจ้งนักข่าวที่จะมาทำข่าวว่า
ครอบครัวนั้น ไม่พร้อมให้สัมภาษณ์
ขอจัดงานศพแบบส่วนตัวแล้วก็ขอความกรุณา
งดรบกวน นี่ฮะ